ศักดากันไปว่าเป็นนักเต้นเอวเด้งสี่จี
ตอนนี้อัพเวลเป็น ห้าจี ไปแล้วนะคะ
นั่นเองค่ะปีนี้น้องบอกขอ
จะอัพเลเวลความสามารถจับไมค์ร้องเพลงไปด้วยค่ะ
เด้งทั้งแดนโชว์ลูกคอให้เต็มเหนียวไปเลยพี่นะ
ส่วนที่มาของพลังวางชาและลีลาการเต้นยืนหนึ่ง
เหมือนน้องแบบใส่ถ่านกี่ก้อนไม่เหนื่อยเลยจริงนะคะ

หลังเวทีก่อนจะเริ่มงาน
อาหารมื้อเย็นที่อ้ายเต้ายองต้องจัดนะคะ
ถามว่ากินอะไรให้เต้นแล้วไม่อ้วก
น้องบอกส้มตำปลาร้าแซ่บจัดมาเลยค่ะ
แล้วถ้าจะให้เด็ดจริงคุณดูพริก
โอ้โหพริกแน่น

ระดับเต้ายองบอกเลยหนึ่งพันเมตร
อันนี้น้องพูดจริงนะไม่ได้โม้ไปฟังกันเลยค่ะ
ส้มตำอย่างนี้แหละครับผมที่ที่กินทุกมื้อครับ เป็นแนวเผ็ดๆบอกค่ะหรือเป็น เผ็ดเผ็ดแซ่บๆครับ กินเผ็ดได้ครับผม ค่ะ คือกินเผ็ด ค่ะกี่เม็ดคะสูงสุด

ใครจะว่างนับให้ละเต้ายองเอ้ยนะคะ